กันที่เรื่องดีกันก่อนค่ะสำหรับมิวนิษฐา
นางเอกสาวสวยหน้าหวานคนนี้บอกเลยว่าปีนี้เป็นปีของเธอจริงนะคะ
ทั้งงานก็ดีรักก็เลิศเพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้ชายคุกเข่าขอแต่งงานจ้า
นี่เลยนะคะไฮโซเซนสุภกิจค่ะ
เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานหลังจากคบหาดูใจกันมาได้สองปีนะคะ
ยังไม่ได้แต่งแบบปุบปับนะขอก่อนเฉยเพราะว่าเลิกดีลั่นระคังวิวาเนี่ยต้นปีหน้า
แล้วก็ยืนยันเลยนะคะว่าแต่งปุบปับแบบนี้ที่ขอเขาเนี่ยไม่ได้ว่าท้องนะ
ยังไม่ได้ท้องแน่นอนเพราะว่าละครจ่อรอถ่ายของมิวอีก สองสาม เรื่องเลยทีเดียวนะคะ
หลายคนแซวนะบอกว่ารูปคู่ไม่ค่อยลง ลงทีเดียวก็มาแบบนี้แหละ
ทีเดียวงานแต่งไปเลยจ้า
เป็นใบสำคัญการหย่านั่นเองค่ะประกาศหย่าสามี
แต่งงานอยู่กินกันมากว่า ยี่สิบหก ปีนะคะแล้วก็มีลูกชายด้วยกันสองคน
ด้วยสาเหตุเนี่ยพี่ออนเขาระบุเอาไว้ว่ามันมีอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตคู่ของเรานั่นเองนะคะ
ต่อเนื่องกันด้วยเรื่องเลิกกันต่อเลยกับนางสาวไทยอีกคนนึงนะคะ
หมิงอรินมาสนั่นเองค่ะที่เปิดใจเมื่อเช้านี้สดร้อนเลยบอกว่า
ความรักของเธอกับหนุ่มใหญ่ไฮโซเจ้าของอสังหารายใหญ่คุณชนินเดช
วัยห้าสิบปีนี่นะคะคราวก่อนเนี่ยเพิ่งส่องอินสตราแกรมไปประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
เขาไปสวีทกันที่อิตาลีแต่ตอนนี้พี่หมิงบอกว่าเลิกกันแล้วค่ะ
แต่จะเป็นเพราะว่าอะไรเรื่องวัยหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ
ขอพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนิดนึงช่วงนี้ขอเบรกมาทำงานที่เรารักก่อนพักก่อนค่ะ
ขอใช้ชีวิตตัวคนเดียวแบบมีความสุขแล้วก็ทำงานให้เต็มที่ค่ะ
อาจจะด้วยอยากลุยงานให้เต็มที่นะคะก็เป็นกำลังใจกับทุกคู่นะคะ